ไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ดีมากเลย
แล้วก็สามารถเอาไปประกอบเป็นแบบอาชีพที่แบบทำขายได้
ตอนนี้ต้องบอกว่ายอดขายถล่มทลายแล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้อนรับผู้ร่วมเดินทางของเราทั้งสองท่านก่อน
สวัสดีพี่เชนค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
นี่จะบอกว่าตอนเด็กผมใส่ซื่อมากเลยนะ
เห็นป้ายข้างทางเวลาถนนมีหนูนาขาย
ผมก็นึกว่าขายแบบให้มันวิ่งจุ๊ด เป็นตัว
พอเดินลงไปโอ้โหตากไม้เลยครับ
ไปดูของจริงครับวันนี้ไปที่ปราจีนบุรีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเขาเลี้ยงหนูนา
แล้วเอามาทำเป็นหนูนาอบโอ่งขายสร้างรายได้
และที่สำคัญเขาบอกมันอร่อยแล้วก็สะอาดนะจ๊ะ

หนูนาที่ว่านี่คือหนูนาอบโอ่งแบบนี้แหละ
นี่ห้อยอยู่ในโอ่งแบบนี้แหละค่ะ
คือเจ้าของเมนูเนี่ยชื่อว่าคุณสุระเยี่ยมชัยภูมินะคะ
แล้วก็คุณพิมลวันพรมศรีเขาเป็นสองสามีภรรยา
เขาอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนนี่แหละ
คือคุณสุระเล่าให้ฟังว่าเขาเลี้ยงหนูนา
หรือที่หลายคนเรียกกันว่าหนูพุกหรือว่าหนูแผงนะคะ
แต่จริงเราก็เรียกกันหนูนาหนูนานี่แหละ
คือพี่เขาเนี่ยจะเลี้ยงหนูนานในฟาร์มของเขาเป็นถังถังปูนซีเมนค่ะ
แล้วพอหนูเนี่ยโตจนได้ขนาดที่พอดีก็จะนำมาทำเป็นเมนู
ก็คือหนูนาอบโอ่งสมุนไพรคุณผู้ชมอาจจะตกใจนิดนึง
เห็นตอนที่หน้าตามันเป็นแบบนี้บางคนอาจจะกลัวนะ
เพราะว่าพอพูดเป็นหนูเราก็จะกลัว
แต่ให้ดูก่อนว่าเขาเลี้ยงในบ่อซีเมนแบบนี้
ซึ่งมันสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่าอย่างอาหารที่เขาให้เนี่ยเขาก็จะเลือกอาหารที่
อยู่แล้วหนูก็จะไม่ไปกินอาหารสกปรกเลย และเขาบอกว่าเวลาเขาจะทำหนูนาอบโอ่งแบบเนี้ยเขาจะใส่สมุนไพรต่างๆลงไปในโอ่งด้วยเห็นไหม ใช่ค่ะแล้วก็หนูนาเนี่ยเขาจะส่งตามออเดอร์เพราะว่ามีลูกค้าสั่งเยอะตอนนี้ขายดีมากจน จะหอมอะจี

หนูโตไม่ทันเพราะว่าออเดอร์เยอะจริง

ลูกค้านะเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
หอมกลิ่นสมุนไพรและหนังกรอบเหมือนหมูหันเลย
ใครสนใจอยากจะชิมโทรมาเบอร์ที่ขึ้นอยู่

จะบอกว่าดิฉันชิมแล้วมันเหมือนหมูหันจริง
หนังมันจะกรอบแล้วเนื้อมันจะมันฉ่ำหน่อย

บางคนพูดถึงหนูกลัว
แต่หนูนากับหนูบ้านไม่เหมือนกันนะคะ

สะอาดทานได้จริงนะจ๊ะ

บางคนแบบไม่กล้าจริง ถูกต้องนะครับแต่วัน